เรื่องนะคะมาที่เรื่องของนางฟ้าบนโลกโซเชียลนะคะ

ไม่ใช่นางฟ้าบนโลกโซเชียลนะคะ เธอคนนี้ ยังไงฮะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่บอกว่าโดนปล้นทรัพย์
ให้เงินไปแล้วก็พาไปส่งหาเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ชาวเน็ตก็มาแห่ชื่นชมเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าไทยรัฐเรามีความคืบหน้าเพิ่มเติม

เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อวันจันทร์ช่วงสี่โมงเย็น
พบนักท่องเที่ยวสองคนค่ะเป็นชาวออสเตรเลีย
นั่งร้องไห้อยู่หน้าร้านประดับยนต์ของเธอค่ะ
ซึ่งทั้งสองก็เล่าว่าถูกปล้นมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่มีเอกสารจึงได้ติดต่อตำรวจท่องเที่ยวให้ช่วยเหลือ
แต่ว่าทั้งคู่ยืนยันว่าจะไปสถานทูตออสเตรเลียเท่านั้น
จังหวะนั้นค่ะลูกค้าของร้านที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
อาสาไปส่งให้ส่วนเธอก็มอบเงินช่วยเหลือเอาไว้ให้จำนวนนึง
โพสต์ของเธอก็มีคนเข้าไปกดไลค์ทั้งหมด
หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนแชร์กันไปอีกเยอะเลย
ก็เป็นการชื่นชมความมีน้ำใจงามของสาวคนนี้

นี่แหละชาวเน็ตเลยแห่ชื่นชมกันเพิ่มเติมแล้วฮะ

ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในน้ำใจของเจ้าของโพสต์จำนวนมาก เลยฮะอืม
ขณะที่บางรายก็ตั้งข้อสงสัยถึงเหตุการณ์ว่า

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะก็เลยสอบถามไปยังพันตำรวจโท
ชนะเทพสวนแก้ว ซึ่งก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เปิดเผยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวทั้งคู่
ได้เดินทางมาพักที่โรงแรมในจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ไปสังสรรค์ดื่มสุรากันที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
วันที่สี่มกราคมจนมืนเมาค่ะ
แต่ว่าเช้าวันต่อมาได้มาแจ้งว่าบัตรเครดิตแล้วก็โทรศัพท์หาย
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ไม่พบเบาะแสนะคะ
แต่ว่าเจ้าของร้านของชำเนี่ยมีการผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถามเหมือนกัน
ก็ไปบอกว่าตอนนั้นตอนเรียกเก็บเงินนักท่องเที่ยว
ก็พาไปกดเรียบร้อยแล้วก็คืนบัตรไปให้นักท่องเที่ยวแล้ว
แต่ก็ไม่ทราบว่าอาจจะด้วยอาการเมาหรืออะไรก็ตาม
ก็หาบัตรเหล่านี้แล้วก็กระเป๋าเงินไม่เจอตอนเช้า

จากนั้นนะครับนักท่องเที่ยวก็ได้กลับไปยังห้องพัก
แล้วก็มีพฤติกรรมทะเลาะวิวาดกัน

แล้วก็ได้พยายามเข้าพักในโรงแรมอื่นอีกสองแห่ง

ภายหลังจึงมาทราบว่ามีผู้โพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก

ใช่ ก็เป็นอีกเหมือนอีกหนึ่งเรื่องอะนะคะที่
มาเปิดเผยกันเพิ่มเติมในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ทางทีมข่าวเราก็ติดต่อไปยังกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า เนี่ยนะคะ

แนะนำว่าให้พานักท่องเที่ยวไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่
ทางเจ้าหน้าที่จะได้ดูแลให้ความช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ก็เกิดเหตุบริเวณพื้นที่ไหนก็ไปสอนอนั้นในพื้นที่ก่อน